มาดูเรื่องของค่าไฟแพงกันบ้างนะครับ
บ้านหลังนี้บอกว่ามีหลอดไฟนีออนอยู่แค่สองหลอด

คิดภาพนะมีหลอดไฟนีออนแค่สองหลอดสองหลอด
เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อื่นไม่ค่อยมีเลย
เพราะที่บ้านไม่มีคนอยู่ครับ
แต่ก่อนตั้งแต่ปลายปียันต้นปีที่ผ่านมา
จ่ายค่าไฟอาจจะเดือนละสองร้อย สามร้อยนะฮะอาจจะยังมีคนอยู่บ้าง
แต่พอไม่มีคนอยู่เพราะไปทำงานกันต่างถิ่น
จะมีคนมาดูแลบ้านแค่เดือนละครั้งสองครั้งเอง

ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะคุณดูสิบ้านโล่งโจ้งเลย

ค่าไฟตกเดือนละหมื่นกว่าบาท

ตอนนี้การไฟฟ้าแจ้งมาว่าสี่เดือน
บ้านนี้ค้างค่าไฟห้าหมื่นหนึ่ง

บ้านนี้บอกฉันจะไปใช้ไฟที่ไหนถึงขนาดเดือนละหมื่น

คนที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เคยพักอาศัยอยู่ในบ้าน

เพราะว่าไปทำงานต่างถิ่นออกมาร้องเรียนฮะ
คุณวันนาพร้อมกับญาติสองคนร้องเรียนกับไทยรัฐเลย
บอกว่าค่าไฟที่บ้านฉันนะโอ้โหสี่เดือนค้างชำระไว้
การไฟฟ้าเขาแจ้งไว้ ห้าหมื่นหนึ่ง

เนี่ยบินที่บอกมา ห้าหมื่นหนึ่ง ที่ค้างไว้แบบนี้
ทั้งที่ไม่มีคนอาศัยอยู่มานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
พอให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
มาตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
พบจุดที่มีไฟรั่วแล้วจุดที่มีไฟรั่ว

อ่ามันรั่วในรั้วบ้านคุณ
ดังนั้นเท่ากับบ้านคุณมีการใช้ไฟ
โอ้โหคุณวันนาบอกโอ้โหแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงอะ

ลมแทบจับฮะตอนนั้นนะการไฟฟ้ายกหม้อจ่ายไฟออกไปแล้วด้วย
คือตัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วบอกว่าช่วยได้อย่างเดียวคือ

ต้องจ่ายทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่ง แต่ต้องผ่อนส่ง
คุณวันนาบอกโอ้โหฉันจะไปผ่อนที่ไหนได้เนี่ย
แล้วก็บ้านของฉันมีหลอดไฟนีออนแค่สองหลอด
เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นก็ไม่มีนะฟังเสียงคุณวันนานะครับ
ปกติจ่ายแค่ไม่เกินสามร้อยค่ะร้อยกว่าบาท

แล้วก็หลังจากที่เก้าร้อยแล้วก็ไม่ไม่มีบินออกมาค่ะ ไม่เห็นบิน
แล้วก็ของเดือนมกราเก้าร้อยเดือนกุมภาไม่เห็นบิลออกมา
แต่ไม่ระบุจำนวนเงินว่าเท่าไหร่
แต่พอเดือนเมษายน ค่าไฟมาเลยค่ะ สี่หมื่นเจ็ด ตกใจมากค่ะช็อก ตกใจไหม ตกใจช็อกเลยฮะ คุณวรรณาเจ้าของ บ้าน ส่วนคุณเกวลินเนี่ยคุณเป็นหลาน สาวของคุณวรรณานะคุณเกวลินเสื้อสีแดงตรงนี้ ลูก ลูกชายมาอยู่บ้างลูกชาย ลูกชาย
ตอนแรกนะได้รับบินค่าไฟฟ้ามาคือเป็นของเดือนมีนาคม
เป็นบินที่ไม่มีรายละเอียดแต่ระบุให้ติดต่อการไฟฟ้ากระทั่ง
เดือนเมษายนมีบินค่าไฟมาบอกว่ารวมยอดค้างสามเดือน

ตอนแรกคุณเกวลินนะมองนึกว่าอ๋อสี่สิบเจ็ดบาท
เพราะอะไรเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ใช้ไฟ

พอถามไปถามมาเฮ้ย สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วบวกค่าอะไรนะ

ตกใจมากรีบติดต่อการไฟฟ้าทันที

ไฟมันรั่วในเขตรั้วบ้านของคุณ

นอกจากให้คุณผ่อนส่ง
บ้านนี้เขาบอกแล้วฉันทำมาหากิน
หาเช้ากินค่ำฉันจะมา ผ่อนส่ง เงินครึ่ง แสน Apa jangka apa

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เราต้องช่วยชาวบ้านหน่อยนะฮะ
ทีมข่าวของเรา ก็ไ ป ที่ สำนัก งานการ ไฟฟ้าอุดรธานี จะ เอาที่ไหนไป จ่าย ยัง ไม่รู้ เลย ข

ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานี
ตั้งโต๊ะประชุมกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
แล้วก็หาทางในการช่วยเหลือบ้านหลังนี้
โดยบอกว่าทางการไฟฟ้าไม่ได้นิ่งนอนใจ
ได้ตรวจสอบพบว่าบินค่าไฟเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นผิดปกติจริง

และให้ผู้ใช้ไฟมาติดต่อการไฟฟ้า

แต่ไม่ได้ไปอีก

กระทั่งเมษาค่าไฟก็เพิ่มอีกก็เลยตัดไฟแล้วก็ยกมิเตอร์
หลังจากพบว่าไฟรั่วในเขตรั้วบ้าน
แต่ทีนี้ทางการไฟฟ้าจะต้องตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบดูนะฮะ

และจะหาทางในการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟยังไงนะครับ
นี่ผมชอบคำพูดของผู้จัดการการไฟฟ้าอุดรนี้มากเลย

คนเรานะทำงานหมายถึงพนักงานเอง

และอย่างผู้ใช้ไฟเป็นพระเจ้าของเรา
เป็นลูกค้าของเราฟังเสียงเขานะฮะ
เดือนที่สองก็ได้แจ้งซ้ำอีกให้ไปตรวจสอบอีก
ก็เลยไฟก็รั่วอยู่อย่างนั้นนะครับ
ก็เลย ค่าไฟก็เลย รั่วอยู่สองสามเดือน
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดเหตุตรงไหน

เพื่อ หาทางเยียวยารับ ช่วยเหลือผู้ใช้ไฟนะครับ
ตอนนี้นะฮะบอกว่าช่างหรือว่าช่างของการไฟฟ้าเอง

คุณต้องรีบไปตรวจสอบเลยว่ามันรั่วอีกหรือเปล่านะ
ช่างของเราก็มีช่างของคุณก็มี

ดังนั้นก็เลยปล่อยให้ไฟรั่วตั้ง สามสี่ เดือน
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของเงินเกือบครึ่งแสนนะครับ
ตอนนี้ก็อยากจะหาทางในการช่วยเหลือ

ว่าจะช่วยเหลือบ้านหลังนี้ยังไงนะครับ